ทุกคนก็คงอยากเห็นหนุ่มหล่อสาวสวยกันใช่ไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวนีนพาไปดูคนแรกก่อนเลยละกัน

ริงแล้วเรามีหนุ่มหล่อสาวสวยจริงๆที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักวันนี้

ครับ

นอกจากสวยหล่อเนี่ยแต่ละคนยังแบบความสามารถเต็มเปี่ยมด้วย
ไหนถ้างั้นขอแบบคนนึงมาโชว์ความสามารถให้เพื่อนๆดูกันหน่อยดีกว่า

ก็ได้ค่ะ
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ

จุฬาคทากรเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง
อย่างแรกคือเป็นดรัมเมเยอร์ประจำมหาวิทยาลัย
อย่างที่สองก็คือควงไม้คทาประกอบเพลงของมหาลัยแล้วก็เพลงอื่นๆ
แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆให้กับเพื่อนๆในจุฬาค่ะ
มีคำถามจากเพื่อนๆบอกว่า
ผู้ชายที่อยู่ข้างบนเราอะ

จริงๆแล้วอะไม่มีคนถามหรอกเราถามเอง
สำหรับลักษณะของคนที่จะเข้ามาได้ถึงรอบนี้นะคะ
แต่ว่าหลักๆก็คือต้องมีระเบียบวินัย แล้วก็บุคลิกภาพดี แล้วก็รู้จักการทำงานเป็นทีมค่ะ
ถ้างั้นวันนี้ก็ฟินกันไปกับจุฬาคทากรแล้วเนอะ
แล้วก็สำหรับเพื่อนๆมหาวิทยาลัยไหนที่แบบมีกิจกรรมเจ๋งๆ อยากแนะนำ

วันนี้ก็ลาไปก่อนละกัน บ๊ายบาย